จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ผมถามลึกหน่อยว่าตอนนี้
เรามีความหวังแค่ไหนครับกับการตอบโจทย์สี่ข้อ

พวกเราทุกคนก็หวังเช่นนั้นนะครับพ่อหนึ่งนะ

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

ถ้าผมกลับมามองเห็นได้อีกครั้ง
ผมจะชวนน้องดิวไปเล่นรถเข็น

ไปยืนดูลูกครอบครัวครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เสียงของคุณครูประจำชั้นของน้องเดียวคือเสียงใด

น้องเดียวเลือกตอบตัวเลือกที่สี่
เสียงที่สี่ซึ่งเป็นคำตอบที่
ข้อแรกนะครับ ห้าพันบาท
แต่ มันจะมีผลต่อข้อต่อไปคือต้องไม่ผิดเลย
แม้แต่ข้อเดียวได้หนึ่งล้านถูกไม่ถูก
ถูกครับ
ถามหน่อยหนูมั่นใจไหมเดียว

เสียงทุกเสียงที่ฟังมาตั้งแต่ตัวเลือกที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่

หูหลังครับ

น้องเดียวจำเสียงครูได้ไหม
เก่งมากลูกเพราะฉะนั้นทำไปได้แล้วหนึ่งข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
เดียวทำได้แล้วนะลูกดีใจด้วย
มาเอาใจช่วยกันว่าข้อที่สองจะสามารถตอบถูกหรือไม่นะฮะ
ยจากเรื่องวัดเขาโบดครับ

เพื่อจะมีเงินพาลูกไปหาหมอที่กรุงเทพ

ผมอยากให้เขากลับมามีความสุขเหมือนเดิม

ก่อนมาเป็นเจ้าอาวาสวัดเขาโบสถ์
ชาวบ้านได้นิมนต์หลวงปู่ท้วมมาจากวัดใด

ถ้าถูกข้อนี้หนึ่งหมื่นบาท

หลวงปู่ทวมนะครับถูกนิมนต์มาจากวัดทุ่งมะพร้าว
หลังจากที่พระครูอินหรือหลวงปู่อินนะฮะ
เจ้าอาวาสรูปแรกมรณภาพลงเมื่อพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับ
ต่อมาปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้าชาวบ้านบางสะพานได้นิมนต์พระท้วมธรรมสโล
จากวัดทุ่งมะพร้าวอำเภอบางสะพานให้มาเป็นเจ้าอาวาสรูปต่อไปนั่นเอง
เอาล่ะตอนนี้นะฮะครอบครัวของพี่หนึ่งนะครับ
จากประจวบคิริขันทำไปได้แล้วสองข้อเพราะฉะนั้นครึ่งทางแรก
รับเงินไปต่อชีวิตตอนนี้หนึ่งหมื่นบาท
เดียว ทำได้แล้วนะลูกสองข้อแล้วนะ พอไหมสองข้อพอไหมลูก
ไม่บอก
ถ้าไม่พอเราก็มาลุ้นกันต่อครึ่งทางแรกผ่านไปแล้วนะครับ
ครึ่งทางหลังนี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นครึ่งทางที่สำคัญ
เพราะถ้าข้อที่สามนี้สามารถตอบได้หรือทำผ่านเนี่ยนะครับ
นั่นหมายความว่าจากหนึ่งหมื่นพุ่งเป็นหนึ่งแสนทันที
แล้วก็ได้มีโอกาสไปลุ้นเงินล้านทันทีทันใดเลยนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องลูกชิ้นทอดครับ
อยากให้น้องหายจากโรคนี้ค่ะ ถึงจะมองไม่เห็นร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ขอให้เขายังเห็นเลือนลางเห็นหน้าแม่บ้างอะค่ะ
สำหรับเรื่องนี้ก็คือคีบลูกชิ้นและแตงกวาใส่ถ้วยพร้อมราดน้ำจิ้ม
จำนวนสามสิบถ้วยภายในเวลา สามนาที

ถ้าไม่เกินสามนาทีนี้นั่นหมายถึงว่าภารกิจนี้ผ่านสำเร็จนะฮะ
มาลุ้นกันว่าแม่ตายทำได้หรือไม่ได้ครับ

หนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสน
ครอบครัวนี้ใช้เวลาไปทั้งหมดนะครับ

ที

ผมบอกแล้วว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้บนเวทีแห่งนี้นะครับ
ดูเหมือนว่าจะไปเรื่อย
จนเราต้องเร่งบอกว่าเร็วอีกเร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีกนะเพราะว่าพ่อหนึ่งประณีตมากๆตายพี่
แต่ตอนที่เขามาช่วยคีบเนี่ยก็คือ

พอกลับมาตักน้ำจิ้มตักเหมือนเดิมอีกแล้วตักค่อย
นี่เกินครึ่งแล้วนะ คิดว่าหนึ่งแสนบาทเนี่ยพอกับการรักษาน้องเดียวบ้างไหม
น่าจะพอนะครับ เห็นเขามีรอยยิ้มเลยอะดูตาเขาแป๋วขึ้นมาเลยอะ
ดีใจไหมลูกเดียว ดีใจครับ เอาอีกสักข้อ
ไม่อยากคุยกับเราแล้วคงอยากฟังอีกข้อนึงแล้วล่ะ

ครอบครัวของคุณหนึ่งจากประจวบคิริขันนะครับ
ทำไปได้แล้วสามข้อแล้วนะครับคุณผู้ชม

มันยังไงอยู่นะครอบครัวนี้

ข้อสุดท้ายผมก็มาฟังเฉลยไปพร้อมกับคุณผู้ชมนี่แหละ
ลุ้นไปพร้อมกันครับมันถึงจะตื่นเต้น
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง
หนังตะลุงครับ ยายเลี้ยงผมมาตั้งแต่เกิด พอหลานไม่สบายก็
ข้าวมั่งอะไรมั่งช่วยแม่เขาอะ ยังหน้าเหี่ยวอยู่เหมือนเดิมเลยนะ เขาไม่คนแก่แล้วนะลูก คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เป็นคนซื่อแกมโง่ผิวดำ
รูปร่างค่อนข้างเตี้ย พุงยานโยคอตก ทรงผมคล้ายแส้ม้า จมูกปากคล้ายปากวัว
เครายาวคล้ายหนวดแพะพนุ่งสโลงแต่ไม่มีลวดลายไม่สวมเสื้อถือมีดตระไก่
หนีบหมากเป็นอาวุธพูดเสียงต่ำสั่นเคลือดันขึ้นนาสิกชอบคล้อยตามคนยุโยงส่งเสริม
แสดงความซื่อออกมาเสมอ ลักษณะข้างต้นเป็นลักษณะของตัวละครหนังตะลุงที่มีชื่อว่าอะไร
ตัวเลือกที่สองไอ้เท่งซึ่ง
หนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้าน
ผิดครับ
ยาย ถามหน่อยว่าทำไมยายยายเลือกไอ้เท่ง

เรามีให้ดูนะฮะนี่ยายใช่ป่ะ

เป็นคนซื่อแกมโง่ด้วยเนี่ยผิวดำ
รูปร่างค่อนข้างเตี้ยนะคะ
พุงโยพุงยานโยคอตกนะฮะ

จมูกกับปากเขาเป็นวัวนะครับ

จากประจวบคิริขันวันนี้ทำไปนะ
สามข้อก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะ

หนึ่งแสนบาท
อย่างที่บอกนะครับว่าเรามาใช้โอกาสของเราได้เต็มที่แล้ว

หนึ่งรู้สึกยังไงบ้างครับ

ได้มีทุนพาลูกไปหาหมอ
แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยบางทีมันช่วงในหมอนัทเนี่ย
เราไม่มีเงินก็ไม่สามารถพาลูกไปได้
ตอนนี้ต้องให้เขารักษาต่อเนื่องนะ

แล้วหนูจะต้องหายตาหนูจะต้องกลับมาเห็น

และวันนี้นะครับผมขอแรงใจจากคุณผู้ชม
เพื่อเป็นอาวุธให้กับครอบครัวของพ่อหนึ่งเนี่ย
ต่อสู้ได้สามารถผ่านวิกฤตที่

ให้หลุดรอดไปได้ในครั้งนี้นะครับ
ฝากครอบครัวของพี่หนึ่งขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีไว้ด้านล่างนี้
เกมต่อชีวิตของเราก็ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
แล้วก็ขอเป็นสะพานบุญนะครับคุณผู้ชมครับ

จากประจวบคิริขันไว้กับคุณผู้ชมด้วย

ขอบพระคุณล่วงหน้าและขอบคุณทุกชีวิตที่มาในวันนี้ครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เพื่อพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทไปต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว

ผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
เราชอบดูหรือเราชอบคนภาคหนังตะลุงบอกมาเดี๋ยวนี้

แม่ก็นั่งอยู่ลูกก็นั่งอยู่แต่ไม่อยากได้

แบ่งตำลึงจำนวนสิบห้ากรัมภายในเวลา สามนาทีครับ

ย